ในโอกาสที่นักพฤกษศาสตร์จากทั่วโลกได้มาเยี่ยมชมพันปรง
ที่สวนนงนุษย์พัทยาได้รวบรวมเอาไว้นะครับ
เพื่อประกาศให้ทั่วโลกรู้ว่าประเทศไทยเป็นแหล่งรวบรวมโปร่งมากที่สุดในโลก
รวมถึงมีพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลกรวมอยู่ด้วย
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์ครับ
กัมพลตันสัจจาผู้อำนวยการสวนนงนุษย์พัทยา
นำทีมนักพฤกษศาสตร์จาก สิบสอง ประเทศทั่วโลก เข้าชมเรือนเพาะชำปรง
พร้อมดูการเพาะเมล็ดและการผสมเกษร
เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ความรู้ในการสัญหาปรงไปขยายพันธุ์
ด้วยความที่เขาอยากให้เหล่านักพฤกษศาสตร์ตระหนักถึงคุณค่าของปรง
พืชที่มีเสน่ห์และควรค่าแก่การอนุรักษ์ค่ะ
หลังจากผมทำปงมานานแล้วนะครับ
ปลูกโป่งมาเนี่ยผมเริ่มเข้าใจเลยว่าหลายอย่างเนี่ยมีน้อยมากในโลกนะครับ
ผมก็ตั้งใจว่าเราจะขยายพันธุ์นะครับโดย

เขาไม่คิดว่าสวนที่นี่แห่งนี้และประเทศไทยเราเนี่ยมีมากมายถึงขนาดนี้

แต่เขาไม่ได้คิดว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดที่เราเป็นนะครับ

แต่ว่าทุกคนที่มาที่นี่เนี่ยเขาก็ภูมิใจนะครับ
ว่าเราได้สามารถรักษาตระกูลนี้ไว้
โดยลักษณะของโปรงจะเป็นต้นเดี่ยวหรือแตกกอ
มีกิ่งก้านใบคล้ายขนนก

มีอายุยืนยาวได้ถึง หนึ่งพัน ปี
มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแถบเขตร้อนของโลกค่ะ
ปัจจุบันโปรงหลายชนิดหายากและมีมากกว่า สิบ ชนิดที่สูญพันธุ์
จึงทำให้โปรงได้รับการอนุรักษ์และมีราคาสูง

รวมไปถึงพันโปรงของสวนนงนุชพัทยาค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นเขตห่วงห้ามด้วยนะคะ
เพราะว่าภายในนี้จะมีพื้นที่ที่รวบรวมพันปรงมากที่สุดในโลกค่ะ
เป็นต้นตัวผู้ที่เหลือน้อยที่สุดและใกล้ศูนย์
และมีไม่ถึง ยี่สิบ ต้นในโลก
ถ้าโตเต็มที่จะมีก้านยาวถึง ห้า เมตรค่ะ
และอีกหลากหลายสายพันธุ์ที่เปิดให้นักพฤกษศาสตร์จากทั่วโลก

ปิดท้ายการประชุมเชิงปฏิบัติการปรงนานาชาติ
ด้วยการอภิปรายแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปลูกพืชสวนปรง

รวมไปถึงวิธีการขยายพันธุ์
และการกำจัดโรคที่เกิดขึ้นกับโปรงอย่างถูกวิธี
งานนี้สวนนงนุษย์ได้จัดการต้อนรับนักพฤกษศาสตร์จากทั่วโลก
ด้วยการแสดงที่สะท้อนความเป็นวิถีไทยอย่างอบอุ่น
และคาดหวังให้นานาประเทศยกให้ประเทศไทยเป็นต้นแบบในการรวบรวมสายพันธุ์ปรง
ให้คนไทยภาคภูมิใจที่เป็นแหล่งรวบรวมพันธุ์ปรงมากที่สุดในโลก
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน